ไปดูเหตุการณ์สลดรับปีใหม่กันที่เกิดขึ้นที่ชุมพรนะคะ
ที่มีเขยคลั่งฆ่ายกครัวของภรรยารวมถึงฆ่าตัวตายตามเป็นเจ็ดศพค่ะ
ล่าสุดญาติก็ได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วนะคะเพราะว่าถือว่าเรื่องนี้เนี่ย
เป็นเรื่องสะเทือนขวัญของคนพะโต๊ะเลยค่ะ
เรื่องราวก็คือกรณีที่นายสุชีพสอนสังวัย สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นเขยของบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ
ก่อเหตุยิงแม่ยายญาติญาติรวมถึงลูกชายและลูกสาวของตัวเองค่ะ
ก่อนใช้ปืนเจาะขมับปลิดชีพตัวเองรวมเป็นเจ็ดศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงรวมญาติกินเลี้ยงสังสรรค์เขาดาวน์ปีใหม่
หลังเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ที่บ้านพักในตำบลพะโต๊ะนะคะ
สายเมื่อวานนี้ที่สำนักสงฆ์ปฏิมะบรรดาญาติพี่น้องครอบครัวของผู้ตาย
ก็นำศพนางงุดอ่อนมุก นางสาวพกามาศอ่อนมุก นางรัชพรอ่อนมุก
ซึ่งก็คือแม่ยายและพี่ภรรยาของผู้ก่อเหตุแล้วก็ศพของเด็กหญิง
เก้า ขวบ ลูกชายและลูกสาวของมือปืนผู้ก่อเหตุ
ไปเตรียมรดน้ำศพแล้วก็สวดพระอภิษฐรรมศพ
ท่ามกลางบรรยากาศเศร้าโศกของญาติญาติและเพื่อนบ้านที่มาร่วมพิธีค่ะ
โดยศพของคู่เขยกับมือปืนผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
วัดน้ำผุดตำบลวังใหม่อำเภอเมืองชุมพรแล้ว
ศพของนายสุชีพผู้ก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลพะโต๊ะ
รอญาติมารับกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร

เพื่อตรวจสอบและเก็บหลักฐานเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ

รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์นี้

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังเตรียมอาหารฉลองปีใหม่

จะทำอย่างไรให้นายสุชีพคนนี้ออกจากบ้านไป อืม

ไม่มีใครรู้ตัวเลยว่านายสุชีพยืนฟังอยู่

แต่ไม่ได้ออกไปเฉย
ออกไปเอาปืนแล้วกลับมาก่อเหตุนี้ค่ะ

นะฮะ ตอนเย็นนะครับที่ว่าผมทำทำเตรียมของที่มานั่งกินกัน
คุยคุยกันไง

ว่าไม่รู้ว่าพี่โอมเข้าไปในห้องน้ำ
ก็เดินออกมาแต่ผมไม่เห็นตอนแกเดินออกมานะ
แต่เจ๊กุ้งเห็นว่าเอ้ามันได้ยินหมดแล้ว ห้องห้อง
เพราะว่าตอนที่กลับเข้ามาก่อเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุก็พูดบอกว่า
เขาก็ทำทุกอย่างช่วยทำนาทำสวนอะไร
แต่ว่าทั้งครอบครัวก็ยังไม่ชอบเขาไม่พอใจเขา

ไม่เห็นความสำคัญของเขาเลยแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าในกรณีครอบครัวเองเนี่ยเขาก็บอกว่าที่ทุกคนไม่ชอบ
ก็เพราะว่าชอบดื่มเหล้าเมาไม้ตลอดเวลา

เหตุการณ์นี้มันเป็นปัญหาในครอบครัวล่ะค่ะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยจริงแล้วก็ต้องคดีมาก่อนด้วยนะ
ถูกจำคุกในข้อหาพยายามฆ่าตำรวจที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โทษออกมากลับมาอยู่บ้านแม่ยายกับลูกที่บ้าน
รอคอยภรรยาภรรยาก็ไม่กลับมาเพราะทำงานอยู่กรุงเทพ

มีเรื่องกระทบกระทั่งกับญาติของภรรยา

แถมยังเมามาอีกก็เลยเกาะเหตุสลดแบบนี้ขึ้นนะคะ
แต่คือประเด็นคือมันมีลูกเขาด้วยไง

ไม่ได้ฆ่าแค่ครอบครัวภรรยาฆ่าลูกของตนเองด้วยนะครับ
ในเวลาต่อมาครับที่โรงพยาบาลพระโต๊ะจังหวัดชุมพรครับ
ในเชือบทองยอดนะครับพร้อมกับญาติญาติ
ก็นิมนต์พระสงฆ์เดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ นะฮะ ของนายสุชีพ
สอนสังลูกเขยที่ก่อเหตุฆ่ายกครัวเพื่อนำศพเนี่ยออกจากห้องนิติเวชของโรงพยาบาล
ทำพิธีทางศาสนาณ วัดเหล่าหมู่ที่สองตำบลนาเหลงอำเภอนพิตำ
จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายสุชีพ
นายสุชีพนี่คือผู้ก่อเหตุนะครับ ในเชื่อบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายสุชีพหลานชายเนี่ยเคยไปปรึกษากับเรื่องของปัญหาในครอบครัว อืม
หลังจากที่พ้นโทษคดีพยายามฆ่าออกมาจากคุกแล้วเนี่ย
แต่ว่าทางฝั่งครอบครัวของภรรยาเนี่ยรวมทั้งภรรยาเองไม่ยอมรับ
บอกว่าเป็นคนขี้คุกค่ะนะฮะซึ่งก็บอกไปว่าถ้าหลานไม่สบายใจเนี่ย
ก็กลับมาอยู่บ้านเราเถอะแต่ว่านายสุชีพให้เหตุผลว่า
ผมต้องรับผิดชอบหลายเรื่องไม่ว่าต้องเป็นเรื่องของการทำมาหากิน
หาเงินเลี้ยงลูกสองคนนะฮะแล้วก็ต้องหาเงินผ่อนรถ
ล่าสุดนายสุชีพไปเหมาสวนซื้อมังคุดเพื่อเก็บผลผลิตไปขาย
แต่ยังไม่ทันเข้าไปเก็บเกี่ยวก็มาก่อเหตุขึ้นเสียก่อนครับ ทางด้านของในเชื่อก็บอกว่า
สาเหตุที่ไม่ได้ไปช่วยงานในครอบครัวของภรรยา นายสุชีพเคยบอกนะฮะว่า
คือยายเนี่ยเปิดร้านเสริมสวยจึงไม่ช่วยไม่ได้ช่วยเพราะตัวเองก็
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านเสริมสวยคือทำไม่เป็นอะนะ
ก็เลยออกไปหางานทำนอกบ้านอยากขอความเป็นธรรมให้กับหลานด้วย
แม้จะเป็นผู้ก่อเหตุแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้สังคมรู้ว่าเขา
หลานเขาโดนอะไรบ้างแบบนั้นนะครับแต่มันก็เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจที่
ค่ำคืนเขาดาวน์ต้องมีความสุขกันแต่กลายเป็นเหตุฆ่ายกครัวทั้งหมด